จากโจรปล้นร้านขายยามาดูโจรขโมยของที่ร้านเป็นการขโมยนมข้นหวาน
เอาไปเลยทั้งรังค่ะเจ้าของร้านเนี่ยไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดดูแล้วจำได้นี่
ว่าคนนี้เขาเป็นใครเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราวงกลมสีแดง ๆ ไว้เนี่ยนะคะ คือเป็นแผงขายของชำอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เห็นไหมผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามา คือข้างในอะข้าวของมันแบบเยอะอะค่ะ
มันเป็นแผงขายของชำอะแล้วคนร้ายเขาก็รื้อค้นสินค้าขโมยนมข้นหวานไปลังหนึ่ง

ใช่ ไม่รู้ ว่าจะเอาไป ทำอะไรอะทำชงชากาแฟเหรอคะ เนี่ยแล้วก็แบกขึ้นบ่าเดินหนีออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ โจรสายหวาน ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยตอนประมาณตีห้ายี่สิบนาทีที่แผงขายของชำในตลาดสดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่ถนนปากนครตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้า
ชั้นสองของตลาดสดเทศบาลตำรวจไปไปเจอเจ้าของร้านคือนางระวัสนันเพชรวิเชียนอายุห้าสิบปีรอ
คุณตำรวจอยู่เลยเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟัง
ปกติเนี่ยจะมีรปภคอยเปิดประตูอาคารชั้นสองช่วงตีสอง
แล้วก่อนเปิดร้านเนี่ยนะทางเจ้าของร้านก็จะมาจัดแจงร้าน
ความพร้อมก่อนเปิดร้านแต่ว่าวันนี้ตกใจว่าเอ๊ะ
ทำไมสินค้ากล่องกระดาษฉันมันโดนรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมดเลย
ไม่ได้การแล้วฉันต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ไปเปิดกล้องดู
ปรากฏว่าเห็นใบหน้าของคนร้ายชัดเลยทีนี้จำได้เลยว่าอ๋อ
นี่มันเป็นอดีตลูกจ้างของร้านขายส่งรายใหญ่ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนี่
คนร้ายคนนี้เคยเอาสินค้ามาส่งที่แผงขายของในตลาด
นี่ไงพอเขาเคยเอามาส่งของก็น่าจะรู้ช่องทางรู้ช่วงเวลาในการเปิดปิดประตูอาคารนะคะ
ทีนี้ก็เลยเข้ามาก่อเหตุแล้วก็ถามเจ้าของร้านนะ
ว่าไอ้นมข้นหวานรังนึงเนี่ยพี่ที่คนร้ายมันเอาขโมยไปได้เนี่ยเท่าไหร่
ก็บอกว่ารังนั้นน่ะเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ทีนี้ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็มีการส่งชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะคะ
จะไปเก็บหลักฐานโดยเฉพาะลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
แล้วตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวผมจะเร่งตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ